ถ้าจะบอกว่าเป็นไบโพล่าก็คงไม่ผิดนักคุณผู้ชมฮะ
สำหรับราคาน้ำมันสามวันที่ผ่านมาขึ้นขึ้นลงลงตลอดแล้ว
เช้านี้ก็ปรับอีกแล้วนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งสุดสัปดาห์นี้ต้องเตือนเรื่องสภาพอากาศซะหน่อย
เพราะมีพายุฤดูร้อนลูกใหม่กำลังก่อตัวติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ใครใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินโซฮอลเนี่ยต้องมึนหัวกันบ้างแหละเพราะสามวันที่ผ่านมาราคาน้ำมันขึ้นลงขึ้นลงตลอด
อีกเรื่องหนึ่งสุดสัปดาห์นี้ต้องมืนหัวกันบ้างแหละเพราะสามวันที่ผ่านมาราคาน้ำมันขึ้นลงขึ้นลงตลอด
อีกเรื่องหนึ่งสุดสัปดาห์นี้ต้องมืนหัวกันบ้างแหละเพราะสามวันที่ผ่านมาราคาน้ำมันขึ้นลงตลอด

เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ปกคลุมทะเลจีนใต้
ทำให้ทิศทางลมแปรปรวนครับ
ส่งผลให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง

รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่
ก็ขอให้ใครที่อยู่ตอนบนของไทยครับ

แล้วก็ต้องตามประกาศของกรมอุตุอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดด้วยนะครับ